นี้แปลงฟันกันหรือยังถ้าคุณใช้ยาสีฟันยี่ห้อนี้นะ
ที่ผมจะบอกเนี่ยเช็คดีเลยเดี๋ยวนี้มีของปลอมด้วยนะ
แต่อีกเรื่องหนึ่งอันนี้กระทบกับกระเป๋าสตางค์ของเราคุณผู้
เพราะว่ามีข้าวของจ่อขึ้นราคาแล้วจะเป็นอะไรติดตามในเช้านี้ต้องรู้ เอาข่าวร้ายก่อนเลยครับที่ขึ้นราคา
น้ำตาลทรายครับล่าสุดขึ้นราคากิโลกรัมละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ครับน้ำตาลปี๊บขึ้นกิโลกรัมละสองบาทข้าวถุงขนาดห้ากิโลกรัมถุงละสิบบาทครับที่ขึ้นมาเครื่องดื่มกระทิงแดงสุดคลาสสิกปรับขึ้นจากสิบบาทเป็นสิบสองบาทแต่ว่าสูตรอื่นยังราคาเดิมอยู่นะ

นมโฟโมสที่รอกรมการค้าภายในอนุมัติอยู่ครับ
แต่ก็มีสินค้าที่ปรับลดลงด้วยเหมือนกัน

ราคา สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด บาท
น้ำมันถั่วเหลืองตอนนี้อยู่ที่ หกสิบห้า บาทครับ
มีหลายผลิตภัณฑ์คุณผู้ชมที่เขาต้องแบกรับภาระต้นทุนอยู่
ซึ่งถ้าวันหนึ่งเขาทนไม่ไหว

มาถึงเรื่องยาสีฟันคุณผู้ชมนี่

หลังจากตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคเขาไปตรวจพบ

ขายในตลาดออนไลน์จำนวนมากเลยครับ
เขาตามไปจับถึงโกดังเก็บสินค้าปลอมด้วยนะ

ก็ได้ทำคลิปให้ข้อมูลเตือนภัยผู้บริโภค
ให้ตรวจเช็คหรือเปรียบเทียบยาสีฟันเทพไทย

ของจริงจะมีป้ายคำเตือน

แล้วก็ที่เลขที่ใบรับแจ้ง

ควรจะซื้อจากร้านค้าที่เชื่อถือได้มากกว่า

และช่วงนี้ต้องระวังสุขภาพกันหน่อยครับเพราะอากาศแปรปรวนมาก
กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าความกดอากาศสูงกำลังปานกลางระลอกใหม่
แผ่ลงมาถึงตอนบนของประเทศลาวและเวียดนาม
และจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ทำให้อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสครับ
และช่วงสัปดาห์นี้จนถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียส
ภาคใต้มีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่
กรุงเทพและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้าครับ
อุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา แล้วก็เตือนไทยตอนบนด้วย
เพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าลมที่พัดปกคลุมเนี่ยมันอ่อนกำลังลงครับ